ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะครับว่ากันด้วยเหตุการณ์แรกก่อนนะฮะมีชายหนุ่มวัยสิบแปดปีคนหนึ่งเมื่อคืนนี้ถูกดักยิงจนเสียชีวิตค่ะนะฮะทีแรกก็บาดเจ็บสาหัสนะครับสุดท้ายเสียชีวิตนะครับเที่ยงคืนที่ผ่านมาครับมีภาพวินาทีชีวิตนะครับช่วงที่เจ้าหน้าที่ช่วยกันปั๊มหัวใจผู้ชายคนนี้นะเพื่อหวังที่จะ

สาหัสแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา ที่เกิดเหตุเป็นหน้าบ้านหลังหนึ่งในซอยสุนทรวิภาคตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมา ตอนที่ตำรวจกับชุด
สืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบเนี่ย พบว่านายธนวัฒน์ตอนนั้น นั่งจมกองเลือดหมดสติอยู่กับเสาประตู
ถูกยิงไปแล้วนะครับห้านัดแล้วก็
มีจักรยานยนต์เนี่ยทับร่างอยู่
บาดแผลที่ถูกยิงเนี่ยเป็นปืนขนาดเก้ามอมอนะครับ
กระสุนเข้าหมวกกันน็อกด้านขวา
เจาะทะลุเข้าศีรษะฝังในหนึ่งนัด

คือเข้าหมวกกันน็อกนี่ทะลุหมวกกันน็อก

มีหัวกระสุนปืนหนึ่งหัวแล้วก็ปลอกกระสุนปืน
อีกหนึ่งปลอกนะครับตกอยู่ในที่เกิดเหตุ

รั้วบ้านที่นายธนวัฒน์

คุณผู้ชมครับมีรอยถูกกระสุนปืน

ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาบ้านเนี่ย
พอมาถึงประตูรั้วหน้าบ้าน

เพื่อจะลงไปเปิดประตูรั้วบ้าน

จังหวะเนี้ยกระหน่ำยิงใส่นะครับ

แต่ว่ากระสุนเนี่ยเข้าที่ร่าง
ของนายธนวัฒน์เนี่ยห้านัดด้วยกัน

เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม

ก็ลงพื้นที่ไปนะคะครับนี่ค่ะ
ก็ไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมในจุดเกิดเหตุ

จังหวัดสมุทรปราการจุดตรงนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปด้วย
เราส่งคุณคารินกระมุดโยธินไป
ก็เจ้าหน้าที่เก็บปลอกกระสุนค่ะ

วิถีกระสุนของคนร้าย

รั้วบ้านด้วยนะคะสามนัด

เป็นกระสุนขนาดเก้ามอมอ

คำนวณหาวิถีกระสุนด้วยค่ะ

เข้าทางด้านขวาของหมวกกันน็อก

ก็มีการใช้แท่งเหล็กนะคะ

หาวิถีกระสุนของคนร้ายด้วยนะคะ
เจ้าที่ก็จะใช้วิธีลักษณะแบบนี้

การจำลองวิถีกระสุนเนี่ยค่ะ

น่าจะมาจากทางด้านขวา

จังหวะที่ผู้ตายไขกุญแจ
เปิดประตูเสร็จกำลังจะขี่รถเข้าบ้าน

ที่ไม่ทันตั้งตัวคนร้ายกระหน่ำ

ผู้ตายล้มลงและรถจักรยานยนต์

คาดว่าเป็นลักษณะแบบนี้
ทีมข่าวก็ได้ตรวจสอบถนนหน้าบ้าน

ที่เกี่ยวกับเศษเหล็ก
มีกล้องวงจรปิดหน้าโรงงานอยู่สองตัว

ก็น่าจะเห็นคนที่ขับรถ

แต่ว่าเจ้าของโรงงานบอกว่ากล้องที่ติดเอาไว้

เท่านั้นไม่ได้เก็บบันทึกเอาไว้

มารู้ตอนที่ตำรวจมาขอดูภาพ

ที่ร้านก็ทักทายกันตามภาษาลูกค้าทั่ว

หน้านี้ก็ไม่เคยเห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นมาทะเลาะหรือว่ามาหาเรื่องผู้ตายที่หน้าบ้านนะคะ
ส่วนจะมีปัญหากันมาจากข้างนอกหรือเปล่า
เพื่อนบ้านบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน

ตัวเพื่อนบ้านคนนี้สนิทกับพี่สาวของผู้ตายมากกว่า

ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น

คุณพ่อมณัฐคงชมแพ่ง
บอกว่าที่ผ่านมาลูกไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งกับใคร

คุยกันก็คือเวลาออกไปไหนก็
มาขอเงินก็แค่นั้นเอง

แล้วก็ออกไปช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็น

พ่อบอกไม่รู้จริงถ้าถามพ่อนะ

เกิดอะไรขึ้นกับลูกชายหรือว่าลูกชายไปมีปัญหาอะไรกับใคร
บอก ขอตังค์พี่สาวไม่ให้ แม่แม่เขาไม่ให้ ขอตังค์ไปเติมมันยี่สิบบาท หายไปเลย ประมาณห้าโมงหกโมงได้ ประมาณห้าทุ่ม ตามหลักแล้วไม่
เคยกลับอย่างนี้บางทีฟ้าสางที่สองที่สามโอ้ ใช้ตังค์อย่างกับเบี้ย ก็คือใช้ตังค์เก่งอย่างเดียว ใช้ตังค์เก่งอย่างเดียวใช่

ตำรวจก็ส่งชุดสืบสวน
แกะรอยเส้นทางของคนร้ายนะคะ

คุยกับคนในครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
ว่าผู้เสียชีวิตมีปัญหากับใคร

ก็เบื้องต้นเนี่ยนะคะก็ยังไม่ตัด
ประเด็นไหนทิ้งอาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งกันในกลุ่มวัยรุ่น ปัญหาชู้สาว ครับ

มีประวัติเสพยาเสพติดด้วยนะคะ

ขัดผลประโยชน์อะไรกันเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด

ในการตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ

วันนี้ครอบครัวรับศพของนายธนวัฒน์
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดราชนิยมธรรมนะครับ

นี่ตอนที่ศพถูกส่งมาถึงที่วัดนะครับ
ญาติพี่น้องก็ต้องมาช่วยกันประคองไว้ตลอดแล้วฮะ

หลังจากรดน้ำศพลูกชายแล้ว
ไปเปิดผ้าคลุมศพนะครับ
เพื่อดูหน้าลูกชายเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ

คุณพ่อก็พยายามกลั้นน้ำตานะครับ

แล้วมันก็เป็นการจากไป

คนร้ายเนี่ยมาก่อเหตุแบบอุกอาจด้วย

บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ

ฆ่ากันตายมาเอาชีวิตกัน

ไม่ค่อยเล่าปัญหาให้กับใครฟัง

ทำให้เขาไม่พอใจหรือเปล่านะครับ

ถ้าไม่ใช่เรื่องกับคู่อริ

ที่เกี่ยวกับแฟนคนปัจจุบัน

ว่าฝ่ายหญิงเขาเคยมีสามีมาแล้ว

ค่ะเราก็ไม่รู้ว่าเขายังไง

มันหลายเรื่องมารวม
ใช่ไหนจะไหนเรื่องยาเสพติดอะไร
ตำรวจเขาขยายผลไปต่อนะครับทุกผู้ชมครับ

หาเพื่อนจะกลับเข้าบ้านก็นู่นแล้วฮะห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ก่อนเกิดเหตุเธอได้ยินเสียงปืนดังขึ้นที่หน้าบ้านหลายนัด
ตอนนั้นก็ตกใจเรียกพ่อให้ออกมาดูมาถึงก็เจอน้องชาย
นั่งพิงเสารั้วประตูหน้าบ้านอยู่ ทีแรกคิดว่าเมานะ
แล้วก็เปิดประตูบ้านไม่ไหว แต่พอเดินเข้าไปดูใกล้ๆถึงกับช็อกฮะ
เพราะว่ามีเลือดไหลเต็มตัวน้องชายเลยก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือนะครับ
สุดท้ายก็ช่วยไม่ทันนะครับน้องก็เสียชีวิต ก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ย
ช่วยสืบสวนจับตัวคนร้ายให้ได้นะครับ
ว่าใครคือผู้ก่อเหตุมายิงน้องชายเธอ